ที่บุรีรัมย์ครับก่อนหน้านี้มันมีข่าวเศร้า

ลูกคนนี้เรียนอยู่มหกฝันอยากจะเป็นสัตวแพทย์
ปรากฏว่าน้องตายปริศนาครับ
ไปเจอร่างเนี่ย หมดลมอยู่ในป่า
เหมือนกับว่าวิ่งหนีคุณครูปกครอง
พ่อก็เลยคาใจเอ๊ะทำไมลูกตายได้ยังไงเนี่ย
แล้วไม่มีใครบอกเลยถามโรงเรียนไปก็เงียบ
ก็เลยมีการแจ้งตำรวจแต่ล่าสุดไปถอนแจ้งความแล้ว

หวังของพ่อคือขอให้ลูกได้รอด

ค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักสตึกที่บุรีรัมย์ครับ

แล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

เพราะถ้าย้อนกลับไปในช่วงเย็นเมื่อวานศุกร์เนี่ยนะฮะ
ศุกร์ที่ สอง กันยายนเนี่ยช่วงเย็น

ทำความสะอาดห้องหรือกิจกรรมสวดมนต์
โรงเรียนนี้ก็ เหมือนกัน เป็นกิจกรรมการสวดมนต์ใน ช่วงเย็น การมงการบ้านอา ค่ะ

แล้วปรากฏว่ามีน้องกลุ่มหนึ่งเขาไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรม

ก็มีการเป่านกหวีดน้องก็พากันวิ่งหนี
คนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็คือเพื่อนของผู้ตายฮะ
ผู้ตายชื่อว่าน้องฟิล์มอายุ สิบเจ็ด เรียนอยู่ม หก
เพื่อนคนนี้เล่าให้ฟังว่าตัวของเธอและเพื่อนอีกคน
แล้วก็น้องฟิล์มที่ตายเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมคาบเรียนกิจกรรมสวดมนต์
แล้วไปไหนกันน่ะ มานั่งรวมกลุ่มกันคุยกันอยู่ใต้อาคารตอนบ่ายสามครึ่ง เออ
ก็ไปซื้ออาหารมานั่งกินคุยเล่นกัน
ก็รอว่าเดี๋ยวโรงเรียนเลิกแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะพากันออกจากโรงเรียนกลับบ้าน
ทีนี้ครูฝ่ายปกครองเนี่ยมาเจอพอดีฮะ มาเจอเสร็จปั๊บก็เลยไล่ให้
พวกเธอทำไมไม่เข้าเรียนเนี่ยไปไปสวดมนต์กิจกรรมคาบเรียนนี้แล้ว
ทำไมไม่เข้าก็ตกใจวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
น้องบอกว่าแล้วครูก็วิ่งไล่ตามฮะ โดยที่น้องฟิล์มวิ่งหนีออกจากประตูด้านข้างโรงเรียนออกไป
แล้วทางนั้นมันเป็นป่ารกฮะ เนี่ยนั่งกันอยู่คุณครูเดินมา
อ้าว ทำไมไม่เข้าเรียน พากันวิ่งฮะ วงแตกแล้วค่ะทีเนี้ย
ทางนี้คนทางนั้นคน โรงเรียนกับป่านี่คืออยู่ใกล้กันมาก
ไม่ได้มีรั้วด้วยครับ อ้าวแล้วไปไหนกันแล้วเนี่ย อืม
โอ้โหวิ่งกันกระจายกันไปคนละทางก็ตามได้ไม่ทันนะฮะ
พอครูคล้อยหลังกลับไปแล้วก็เลยพากันเดินออกมา
เข้าไปสามออกมาสองครับ เฮ้ยเอ้าเธอเห็นฟิล์มไหมอะ อืม
เออไม่เห็นอะ หรือวีมกลับไปก่อนแล้ว แล้วไปไหนเนี่ย
เป็นไปได้ด้วยความที่ว่าอาจจะออกมาก่อนแล้วคงกลับบ้านแล้วมั้ง
ก็เลยโอเคถ้าอย่างนั้นก็แยกย้ายกันก็แล้วกัน
จนกระทั่งมารู้ข่าวตอนค่ำๆเพื่อนตายแล้วครับ
ครูก็ชูกล้องขึ้นมาอยู่ตรงหน้ากำแพงตรงข้ามที่พวกหนูอยู่อะค่ะ
มาถ่ายพวกหนูก็เลยวิ่งแล้วตอนวิ่งอะพิมก็กินด้วย
วิ่งวันสามสี่รอบแล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วฟิล์มก็นั่งกิน

หนูไม่ได้หันไปมองฟิล์มไอ้คนที่เสียก่อนว่าได้ตามมาไหม
เพราะว่าครูก็วิ่งไล่ว่าเออให้ไปเลยไป
หนูวิ่งเลยปุ๊บแต่ว่าก็วิ่งได้ไม่ไกลมาก

หนูก็คิดว่าเพื่อนเดินไปรถรับส่งแล้ว
แล้วพอหนูกลับมาถึงบ้านประมาณหกโมงหนูก็เพิ่งรู้

เพราะว่าก็วิ่งกันเหนื่อยหอบเหมือนกันนะฮะ

และนี่ก็จุดที่ให้สัมภาษณ์นี่ก็โรงพักครับ

ตำรวจโรงพักสตึกที่บุรีรำก็เชิญทั้งเพื่อนของน้องฟิล์ม
แล้วก็คุณครูที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำ
เพราะว่าครอบครัวคาใจการตายฮะ

เฮ้ยตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยว่าลูกพ่อเนี่ยวิ่งหนีเข้าป่าแล้วก็หมดสติ
ไม่เห็นมีใครเล่าเรื่องราวให้ฟังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น

คุณครูก็ดีเพื่อนนักเรียนก็ดี
แล้วจังหวะที่พ่อรอคำตอบว่าลูกพ่อจะรอดหรือไม่
เพราะหมดสติส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ช่วงนาทีเป็นนาทีตายตรงนั้น
คนที่แจ้งข่าวว่าปฏิหารไม่มีจริงลูกคุณพ่อตายแล้วคือคุณหมอโทรมาแจ้งนะฮะ
คุณพ่อเลยงงว่าจริงแล้วควรจะเป็นโรงเรียนที่ช่วยประสานเดินเรื่องแจ้งข่าวหรือไม่
ทำไมนิ่งเงียบกันหมดเลย
มีการโทรมาบอกเดี๋ยวรับผิดชอบ
ทางโรงเรียนเหมือนโทรมาบอกว่าจะรับผิดชอบแต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะรับผิดชอบอะไร
แล้วก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดก่อนหน้านั้นมีเหตุการณ์อะไรบ้าง

เช้าที่ผ่านมาครับทั้งพ่อและแม่น้องฟิล์มแล้วก็ญาติญาติกว่า ยี่สิบ คนก็ไปทำพิธีเชิญวิญญาณตามความเชื่อ
จุดที่คาดว่าน้องน่าจะตายตรงนั้นเนี่ย
จากครอบครัวแล้วที่พากันเดินไป
มีผอโรงเรียนครับแล้วก็ครูฝ่ายปกครองชื่อว่าครูปณิธาน
ก็ไปด้วยแล้วก็ไปชี้จุดว่าไปเจอน้องหมดสติตรงนี้นะ
เพราะว่านั่นคือจุดที่คาดว่าน้องน่าจะสิ้นลมและหมดใจ
หมดลมหายใจและตายตรงนั้น พระก็ไปฮะ ค่ะ
วางข้าวของเครื่องเส้น บรรยากาศก็เศร้ามากครับ
สงสารที่สุดคือคนเป็นแม่แม่น้องฟิล์มเนี่ย
จะเป็นลมตลอดเวลาเลยฮะ คือ เดินไประหว่างทางนี่ก็
ไม่มีแรงจะเดินไม่มีแรงจะก้าว ต้องคอยประคอง
แล้วก็กอดให้กำลังใจกันแบบนี้แหละครับ
จังหวะที่เรียกชื่อลูกก็คือ น้ำตาคลอครับ
แม่บอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าจุดเกิดเหตุที่น้องวิ่งออกมาจากโรงเรียนแล้วมา
ตรงนี้มันไกลมากไม่เคยวิ่งไกลขนาดนี้ด้วยลูกของแม่เนี่ย

ถามว่าคุณแม่แล้วลูกคุณแม่แข็งแรงปกติดีไหมมีโรคประจำตัวป่ะเนี่ย
คุณแม่บอกเลยครับ ที่ผ่านมาฟิล์มก็ไม่เคยบ่นให้แม่ฟังนะว่ามีโรคอะไรหรือเปล่า
ไม่เคยบ่นด้วยว่าเจ็บปวดตรงไหน
สิ่งหนึ่งที่แม่อยากจะฝากครับ คุณมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
แม่บอกว่าตัวของแม่เองที่ผ่านมาก็จะเห็นเหมือนกันว่าจะมีเด็กแต่งชุดนักเรียนเนี่ยนะ
ออกเที่ยวเตรตามตัวอำเภอ ในช่วงเวลาเรียน

อันนี้อยากจะฝากไปที่โรงเรียนว่าอยากให้เข้มงวดหน่อยคือ
ไปจนถึงตัวเมืองหรือว่าออกไปตรงถนนหนทางไหนได้
อันนี้ก็ฝากไปที่โรงเรียนด้วยอีกทางหนึ่ง

คราวนี้คุณครูปกครองครูปณิธาน
ก็เล่าให้ฟังโดยระหว่างที่คุณครูเล่าเนี่ยพ่อก็ฟังด้วย สิ่ง
ที่พ่อสงสัยและคาใจมาตลอดระหว่างที่ครูเล่าพ่อก็ถาม ทำ
หน้าที่คล้ายๆกับคุณตำรวจนะฮะ ซักในสิ่งที่สงสัย ครูเล่าให้ฟัง อืม
บอกว่าศุกร์ที่ผ่านมาโรงเรียนมีกิจกรรมสวดมนต์คาบเรียน
สุดท้ายก่อนปล่อยเลิก ก็จะมักมีเด็กนักเรียนสิบกว่าคนฮะไม่
เข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ไปนั่งคุยกันบ้าง ถ้าเมื่อก่อนก็อาจ
จะเรียกว่าโดดเรียน เนี่ยนะฮะ ทีนี้ครูเนี่ยก็เลย ไปเจอแล้วก็ใช้นก ค่ะ
หวีดเป่า ครูบอกว่าไม่ได้ไล่ไม่ได้วิ่งกวดวิ่งไล่เป่านก
หวีดเพื่อส่งสัญญาณว่า พวกเธอต้องเข้าเรียนนะเข้า กิจกรรมอืม
นะมานั่งตรงนี้ไม่ได้แต่ปรากฏว่าเด็กกลุ่มนี้ผู้หญิง
คนเนี่ยก็คือน้องฟิล์มและเพื่อนอีกสอง วิ่งหนีกันไปนี่นะฮะแล้วก็วิ่ง ค่ะ
อีกทีคือน้องฟิล์มเนี่ยหมดสติ ลักษณะคืออย่างที่เห็นครับเหมือนกับ
นั้นก็เลยอุ้มร่างของน้องออกมาจากป่าแล้วส่งโรงพยาบาล
นี่คือข้อมูลจากคุณครูปณิธาเป็นครูฝ่ายปกครอง
ถามว่ามันไกลมากไหมระยะทางที่วิ่งเนี่ย
จากอาคารเรียนจุดที่ครูไปเจอ
แล้วน้องวิ่งเตลิดเข้าไปในป่าประมาณสักสามร้อยเมตรฮะ
เมตรนี่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้วิ่งบ่อย
ไม่ได้ขยันออกกำลังกายนี่ก็น่าจะมีเหนื่อยมีหอบเหมือนกันนะฮะ
ฟังครูปกครองเล่าเพิ่มเติมครับ
ป่ามันรกนะครับ แล้วผมเดินมาก็จะไป จะไป อาคาร

แลลูกมสามที่สวดมนต์อยู่ตรงนั้นผมรับผิดชอบ
ยายามช่วยน้องอุ้ม แล้วน้องมีสติบ่ น้องยังยังรู้
สึกตัวอยู่ครับ แต่คุยกับผมไม่ได้ หมายถึงแบบยังไงแบบแข็งไปเลยบอก ไม่ไม่ไม่แข็งครับผมไม่
ไม่แข็งเลย แต่พูดไม่ได้ครับ เหมือนอ่อนแรงเฉยๆครับ ผมก็พยายามอุ้ม แล้วก็ รีบพาไปขึ้น แต่แต่พูดไม่ได้ แล้วคุณครูทำไงต่อ
คุณพ่อคือคนด้านซ้ายเมื่อกี้ที่คุยแล้วก็ถามคุณครูปกครองท่านนี้ฮะ
แล้วยังไงต่อแล้วตอนนั้นคือน้องยังมีสติใช่ไหม
คือคือพูดได้ไหมหรือใด
ส่วนคำถามที่ว่าเออแล้วทำไมครูไม่แจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กล่ะ
คุณครูปณิธานบอกว่าสาเหตุเพราะว่าวันศุกร์เด็กส่วนใหญ่

แล้วบนเสื้อไม่ได้มีปักชื่อเหมือนกับชุดนักเรียนทั่วไป
ก็เลยอาจจะยังไม่รู้ว่าลูกเต้าเหล่าใคร
ผู้หญิงคนนี้คือนักเรียนชื่ออะไรอยู่ห้องไหนอย่างไร
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากคุณครูครับ
ทีนี้ช่วงจังหวะที่ครอบครัวไปเชิญวิญญาณบริเวณด้านหน้าโรงเรียน
ครับคุณผู้ชมคุณมิ้นมีครูของโรงเรียนคนหนึ่ง

แล้วเหมือนจะว่าไม่อนุญาตให้ไปทำข่าว
เขาบอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตรงนี้ก็ให้มันจบตรงนี้
คงอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงโรงเรียนด้วยหรืออย่างไร

เมื่อกี้บอกว่าระยะทางจากอาคารเรียนไปจุดที่เจอน้องหมดสติเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตรใช่ไหม
แล้วผมบอกว่าถ้าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆอาจจะเหนื่อยหอบ
สมมุติคุณจ๋าแจ่มสีสมมุติว่าวิ่ง
วิ่งเข้าไปในเส้นทาง สามร้อย เมตรเนี่ย
จุดหมายปลายทางไม่รู้ตรงไหนแต่ว่าเหมือนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง

คือจุดที่วิ่งเนี่ยสองข้างทางจะเห็นนะฮะ

ทางเดินเนี่ยย่าไม่ขึ้นเพราะว่ามันจะมีรอยเท้า

ซ้ายขวานี่เต็มไปด้วยป่าย่าและต้นไม้

คุณจ๋าบอกเลยว่าลองวิ่งเนี่ย

สามร้อย เมตร ถ้าวิ่งแบบตั้งใจวิ่งและหนีอะไรบางอย่าง
เหนื่อยมาก ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยๆก็มีหอบฮะ ดูบรรยากาศหน่อยฮะ
จากจุดที่เมื่อกี้จ๋าเริ่มเดินมาจาก ป้อมยามรอพอนะคะ
จนถึงวิ่งมาจนถึงจุดที่น้องเสียชีวิตนะคะระยะทางเนี่ย
กว่าสามร้อยเมตรค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจากที่วิ่งมาแล้วเนี่ยก็รู้สึก
ว่า จะเหนื่อย อาการหอบชัดเจนฮะ คือสามร้อย เมตรเศษเนี่ย โอ้โหคือแรง ค่ะ
ที่จะพูดแล้วก็เล่าให้ฟังต่อว่าแล้วจะยังไงเนี่ย ก็อย่างที่เห็น
อาการเนี่ยนะครับเห็นไหมปากซีดเลยอะ ใช่คือคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะแล้ว
ไปวิ่งแบบระยะทางถึงจะแค่บางคนอาจจะบอกสามร้อยเมตรเองแต่คนที่ไม่ได้วิ่ง
เป็นประจำอะค่ะ แล้ว วิ่ง แบบเร็วใช่มัน แล้วต้องวิ่งแบบตั้งใจวิ่งจริงๆอะนะ วิ่ง เร็วอะ
จะหอบมากจริงบางทีอัตราการเต้นหัวใจมันจะพุ่งเลยนะ
แหละครับ คุณจ๋าเนี่ยพอลองดูว่าเฮ้ยถ้าวิ่ง สามร้อย เมตร แล้วมัน
เหนื่อยขนาดไหนก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นและได้ยินไป
เมื่อกี้นี้ หอบครับเหนื่อยฮะ คุณจ๋าเดินทางต่อครับออก ค่ะ
จากบริเวณป่าใกล้โรงเรียนไปที่บ้านของน้องฟิล์มอยู่ที่อำเภอ
สตึกที่บุรีรัมย์ญาติญาติก็ช่วยกันจัดงานศพครับเนี่ยฮะอะเอาเต็นท์
มาลงเตรียมการจัดงานศพ ยายของน้องฟิล์มครับเล่าว่าตอนแรก
เนี่ยยายคิดว่าหลานยายแค่เป็นลมก็หวังว่าเดี๋ยวเขาก็คง
ฟื้นมา ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะตายจากยายไปยายผูกพัน
กับหลานคนนี้มากเลย คือเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆอะ คือจริงๆแล้วอืม
เนี่ยน้องฟิล์มมีน้องชายอีกคนหนึ่ง นี่นะฮะ น้องฟิล์มเนี่ยเป็นเด็กร่าเริง ค่ะ
แจ่มใสแข็งแรงยายบอกว่าไม่มีโรคประจำตัว แล้วฝันของหลาน
ยายคนนี้คืออยากจะเป็นสัตวแพทย์ เพราะว่าอะไรครอบครัวเป็น
ควานช้างครับ น้องฟิล์มโตมาคลุกคลีกับช้างที่ชื่อสุพรรษา อืม
และผูกพันกันมาก คุณมิ้นคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่า ค่ะ
เชื่อไหม ทุกคนจะกด เข้าไปดู คลิปที่ มีน้องนักเรียนหญิงเนี่ย หนูเล่น ตรงไงลูก
เล่นคลอเคลียร์นัวเนียอยู่กับช้าง คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามา
ดูน้องทุกวันเป็นแฟนคลับน้องฟิล์มสุพรรษาสุพรรษานี่คือ
ชื่อช้างนะ เนี่ยช้าง เชือกนี้นะเพราะว่าเป็นช้างที่เอามา
เลี้ยงแล้ว ช้างเชือกนี้เนี่ยสุพรรษา แล้วน้องฟิล์มก็คือน้อง ใช่ค่ะ อืม
แต่งชุดนักเรียนเนี่ยฮะ คนก็จะเข้าไปดูเรียกว่าเป็นคนดังเป็น
ยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ว่าได้เพราะ แฟนๆก็เข้าไปดูวิถีชีวิตคนกับ ค่ะ
ช้าง แล้ว บางช่วงเนี่ยความ ผูกพัน คือ ช้าง ก็เชื่องเหลือเกิน เหมือน คิดถึงพี่ ฟิล์มคิดถึงพี่ ฟิล์ม เสื่อม เออเออ
กับพี่สาวน้องสาวอะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วยังไงล่ะ ค่ะ
ครับเนี่ย ฝันของหลานต้องหยุด ไม่ได้เป็นแล้วสัตวแพทย์เพราะ หลาน
ด่วนจากไป เด็กเลี้ยงช้างยูทูบเบอร์นี้เมื่อเช้าคุณพ่อมีการ
ไลฟ์เฟซบุ๊คเพื่อบอกให้สุพรรษาช้างเชือกนี้ได้ฟังว่า ฟิล์มไปแล้วนะ
เขาไม่อยู่กับเราแล้วเชื่อไหมฮะนอกจากน้ำตาของพ่อของ
ครอบครัวแล้วเนี่ย เขาสังเกตเห็นว่า ช้างสุพรรษาเนี่ยก็น้ำ
ตาไหลด้วย คือเป็นความรักและความผูกพัน ลองดูฮะ โอ้สาเอ้ย โอ้สาเอ้ยพี่ฟิล์มก็จีเหลือละเอ้ยเนี่ย พี่ฟิล์มจีแล้ว

น้องเขาไม่เคยวิ่งหรอกคนอ่อนแอมากคนนี้นะ คน เขาไม่
ชอบวิ่งหรอกแต่มาอยู่บ้านเขาล่าเริงดีมาก ความฝันเขา
ก็อยากเป็นอะไรสัตวแพทย์หรืออะไรนี่นะสัตวแพทย์นี่แหละ
หรือว่าจะเรียนเป็นอะไรเป็นทางไกด์ทางอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยฮะคุณยายก็เสียดายคุณพ่อก็เสียใจ ก็น่าเสีย
กำลังจะได้เรียนเดินตามเส้นทางความฝันในการเป็นสัตวแพทย์
อีกก้าวเดียวจะเข้า สู่ความฝันที่เป็นสัตวแพทย์ได้เรียนคณะสัตวแพทย์ อืม
แล้วเชีย ก็มาด่วนจากไปซะก่อน
และอย่างที่ผมบอกครับว่าความคืบหน้าล่าสุดเนี่ย
ทางครอบครัวตัดสินใจถอนแจ้งความแล้วครับ

ตอนนี้ไม่ติดใจการตายแล้วหลังจากที่ได้คุยกับคุณครู
ก็คือวินาทีที่เมื่อเช้านี้พากันไปทำพิธีเชิญวิญญาณ
ภาพบรรยากาศในป่าที่พ่อได้คุยกับคุณครู

พอเคลียร์ชัดเจนตรงนั้นก็ถอนแจ้งความ

ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งและขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะฮะ อืม